คุณผู้ชมค่ะมาดูผู้หญิงคนนี้บ้างค่ะพี่แตนราตรีวิทยวัฒน์
บอกเลยนะว่าสวยเซ็กซี่มากเลยนะคะ

เขาบอกว่าเขาสามารถสื่อสารกับสิ่งลี้ลับได้
อยู่ด้วยกันมาที่บ้านกว่าสามสิบปีแล้ว
วันดีคืนดีพี่แตนค่ะยังขอเลขเด็ดด้วยนะ
คือมีเรื่องเล่าเมื่อสองปีก่อน
เคยถูกแบบเต็มเลยเลขที่บ้านนั่นแหละนะคะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะแต่ต้องขอฟังจากปากพี่แตนสักหน่อยนะคะ

ก็ไม่กล้าเนอะเดี๋ยวเกิดว่าให้ไปทำไว้นู่น
ไปไล่เขาออกแทนที่เขาจะทำร้ายเรา

อาจจะเป็นเจ้าที่หรือไม่ก็อะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรา ตามเรามา
ไหนก็ไหนไม่ชวนแบบว่าขอเลขเด็ด
เคยนะเคยแต่ก็ไม่ใช่ว่าให้บ่อย
เขาก็คงคิดว่าเธอทำงานเองเถอะ
เรื่องนี้มันงมงายแต่เรื่องงมงายเนี่ยชอบ
เคยออกตรงไปแล้วสามห้าหนึ่งตรงเลย

อ่า อะ เรื่องนี้นะคะ เราก็เอามาให้เป็นแบบว่าตัวเลข
คิดหน่อยๆแล้วกันคำนวณหน่อยๆแล้วกันนะคะ